ถามคุณผู้ชมอย่างนี้เชื่อไหมว่าคือคนที่โดนฟ้าผ่าแล้วไม่เป็นไร

ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยแบบนี้ไม่เชื่อใช่ไหม
ไปดูซิว่าคุณลุงเนี่ยมีอะไรเด็ดคะ
เอาล่ะสิเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่หนึ่งสามศูนย์หมู่แปดนะคะ
เป็นบ้านของนายกองแก้วเมืองวงอายุหกสิบแปดปีค่ะ
บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลบ้านสางอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
คือนักข่าวคู่ซีเมืองพยาวสองคนเนี่ยเขาไปที่บ้านคุณตา
แล้วไปถามว่าคุณตาฟ้าผ่าเหรอเป็นไงไหนเล่าให้ฟังซิ
คุณตาก็เลยพาขึ้นไปดูที่เกิดเหตุเป็นห้องน้ำชั้นสองนะคะ
เงยหน้าขึ้นไปดูบนหลังคา
ปรากฏว่าฟ้าผ่าเนี่ยทะลุลงมาแบบนี้เลยคุณ
แล้วทะลุฝาบ้านลงมาหลังคาลงมาเลย
ถูกค่ะแล้วก้อนซีเมนที่ใช้ก่อตั้งปิดแนวต่อของหลังคาบ้าน
หล่นลงมาตกใส่ศีรษะและลำตัวคุณตานะ
เครื่องใช้ไฟฟ้าของใช้ในบ้านตู้เสื้อผ้าก็เสียหายด้วย
คุณตากองแก้วได้รับบาดเจ็บที่ไหล่ซ้ายนะคะ
ต้องรีบไปรักษาที่โรงพยาบาลพยาวหนึ่งคืน
ช่วงเช้าที่ผ่านมา ยี่สิบสาม กรกฎาคมญาติญาติเลยว่า
แบบนี้ต้องนิมนต์พระสงฆ์ห้ารูปมาทำพิธีสืบชะตาเรียกขวัญ
ผูกข้อไม้ข้อมือตามความเชื่อ
เวลามีเหตุไม่ดีเกิดขึ้นต้องเรียกขวัญกลับมา
คุณตากองแก้วก็เล่าให้นักข่าวฟังต่อว่า
เหตุที่มันเกิดขึ้นช่วงนั้นคุณตากำลังอาบน้ำในห้องน้ำอย่างสบายใจ
แต่จู่ค่ะฟ้าก็ผ่าลงมาเปรี้ยง
จังหวะนั้นคือหูดับไม่ได้ยินอะไรเลย

แล้วมองไม่เห็นอะไรค่ะเพราะว่าหลังคาบ้านมันก็พังลงมานะคะ
ถ่ายสิ่งที่เชื่อว่าทำให้คุณตารอด

คุณตาแขวนเอาไว้ค่ะพระเครื่องหนึ่งพวง

อย่างเช่นหลวงพ่อเกษมเขมโก
ครูบาศรีวิชัยหลวงพ่อเงิน
ครูบาคำล่าพระปิตา
เออเด็ดดีอย่างไร

ยัง

สะเก็ดมันแม่นหมดอะยังระเบิดอะ เออที่หักลงมากับเบี้ยงมันนักตกลงมานั่น เออนั่นละดูดีหมดจุกใช่ผม ก้อน ก้อนปูนปัญญานั่น อย่างที่ฮักตกลงมา อย่างที่ก้อนใหญ่ๆตกมา อย่างนั้นตกมา โอ้โห
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเลย ร่องรอยยังมีอยู่เลยดิ

ที่ทำให้เครื่องใช้ในบ้านเสียหายด้วย
แต่คุณตาเนี่ยเจ็บแค่ไหล่ซ้ายอย่างเดียวคุณคิดดู
ไม่ได้เป็นอะไรถึงขั้นถึงแก่ชีวิตรอดมาได้หวุดหวิด
มันน่ากลัวอย่างหนึ่งนะคุณชิสาน้องใบตอง
อยู่ในบ้านฟ้ายังตามมาผ่าถึงในบ้านนะ
น่ะสิบางคนบอกก็หลบในบ้านแล้วจะปลอดภัย

ไฟมันไหม้มาเลยนะเพราะว่าเวลาโดนฟ้าผ่า

พอรอดมาได้แล้วทำพิธีเรียกขวัญเรียบร้อย
ชาวบ้านมองว่าโอ้โหคุณตาต้องมีดีแน่นอน
เลยนำเลขอายุของคุณตารวมถึงเลขที่บ้านเนี่ย

คุณตาเองก็ไปซื้อลอตเตอรี่มาเก็บเอาไว้
นะคะชาวบ้านเองก็แวะเวียนมาคุยกับคุณตามาให้กำลังใจ

ว่าคุณตาว่าแก้วลอดฟ้า

แก้วลอดฟ้า

ลอดฟ้าก็คือลอดจากฟ้าผ่า
ใช่ ไม่ใช่ล่อฟ้านะ

คุณตาล่อฟ้าแล้วก็เดินออกไปข้างนอกไม่ได้เลยนะ

นะอย่างที่คุณชนะบอกอยู่ในบ้านฟ้ายังตามมาผ่า

ไม่ได้นะคุณอาจจะไม่รอดเหมือนคุณตาก็ได้

สาบานให้ฟ้าผ่า
หยุดเถอะอย่าหยุด

คุณลองเช็คดวงคุณดูไหมล่ะคุณชนะ

ไม่ได้มีการติดตั้งสายล่อฟ้าไหม
อันนี้เราต้องเช็คว่าช่วงนี้ฝนตกกันเยอะเลย